ข่าวแรกของเราในวันนี้ขอเสิร์ฟความหวานผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรากันก่อนเลยนะคะ
สำหรับคู่หวานซีริต้าเจนเซ่นกับคุณกรเคพีเอ็นโอ้โหเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เขาเพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานกันไปท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเหมือนดั่งเทพนิยายคุณ
สมกับฉายาเจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ของสาวศรีริต้าจริงนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวมาออกงานอีเวนต์ขอบอกเลยว่าโอ้โหออร่าเจ้าสาวสวยพุ่งมาแต่ไกลเลยค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าริต้าเธอตื่นเต้นหรืออยากอุบทุกอย่างไว้เป็นความลับถือเคล็ดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะเวลาตอบคำถามเนี่ยตอบสั้นแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
มากค่ะไม่เคยฝันอะไรขนาดนี้ค่ะแต่ว่า

ทำเซอร์ไพรส์กันอยู่เรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะลิต้าก็

อะไรให้เราอะไรหรือเปล่าเพราะมันเป็นครบรอบสามปีด้วย

เดี๋ยวมีอะไรแล้วลิต้ารีบบอกเลยนะคะ

สมกับว่าที่เจ้าสาวจริงนะคะ